วันนี้เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สืบทอดสูตรและวิทยายุทธมาจากอากง

ติดตามความอร่อยนี้ในช่วง ตลอด กินตลอดกิน

ก็แบกหามโม่น้ำแข็ง
ทำทุกอย่างค่ะที่ลูกผู้ชายทำ
เพราะสมัยก่อนอากงอาม่าเคยขายก๋วยเตี๋ยว

หนูเพ่ยนะคะร้านเตี๋ยวอากงค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหนูหนูทำเองสูตรเป็นของอากง

มาพ่อแม่แล้วก็มารุ่นหลานค่ะ
ตั้งแต่ก่อนโควิดได้เดือนหนึ่งอะค่ะ

อร่อย เขาชมว่าอร่อย

อุปสรรคตอนนี้เหรอก็น่าจะเป็นคุณแม่ตอนนี้ป่วยค่ะ

ก็เลยเจอมะเร็งเป็นระยะที่สี่

แต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราต้องมาเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ

เขาก็เริ่มเปิดให้มีการค้าขายอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเราดันมาเจอกับอุปสรรคตรงนี้เราก็ต้องหยุดบ่อย
ก็อยากฝากถึงลูกค้านะคะที่หยุดบ่อยไม่ได้ไปไหนนะคะ
ไม่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าพาแม่ไปหาหมอค่ะ
ยังอยู่ที่เดิมนะคะก็ยังมาได้อยู่
ร้านหนูอยู่ตรงถนนสุวินทวงนะคะ
ระหว่างซอย สามสิบหก กับ สามสิบสี่ อยู่หน้าหมู่บ้านปีชาค่ะ
ใครมาไม่ถูกก็โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก สี่ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า ค่ะ น่ากินน่าทานเนาะ